คุณผู้ชมฮะมีเรื่องของโรงพยาบาล
ที่ส่งมอบผู้ป่วยผิดคน
คือเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนครปฐม
มีความสลับซับซ้อนกันนิดหนึ่ง

ถึงจะรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แต่ท้ายที่สุดก็ทำให้ผู้ป่วยที่ทางโรงพยาบาลเนี่ย

แต่ไม่ใช่ส่งกลับไปให้ญาติตัวจริงของผู้ป่วยนะ

เรื่องราวนี้เป็นยังไงฮะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมหน่อยนะครับ
ว่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้แหละ

นางสาวจิดารัฐห่วงสุวรรณอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกชัยวัดสุทธิสิริมงคล

เพื่อให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
กรณีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครปฐม
สลับตัวคนไข้ไปส่งที่บ้านอื่น

จึงรับกลับมาและเกิดอาการสุดหนักจนเสียชีวิต
เอาล่ะเริ่มต้นเรื่องราวแล้วนะครับ

เธอได้นำตัวนางละอสุรนันต์อายุแปดสิบสามปี

เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเวลาประมาณ สองทุ่มกว่า

คุณยายเธอมีอาการไข้เหนื่อยซึมอ่อนเพลียมาก

ขณะรักษาตัวก็มีอาการทรงตัวครับ

วันที่ยี่สิบหกเมษายน
จู่ทางโรงพยาบาล
ได้โทรศัพท์กลับมาหานางสาวจิดารัฐ

ครั้งแรกถามคุณจิดารัฐว่า
คุณจิดารัฐได้มาเซ็นชื่อรับคนไข้ออกจากโรงพยาบาลหรือไม่
คุณจิดารัฐก็ยังงงอยู่บอกไม่ได้เซ็น

หลังจากนั้นครั้งที่สองที่ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรมา
ถามถึงรูปลักษณะของยาย
ว่ามีลักษณะคุณยายลักษณะเป็นยังไง
มีอะไรเป็นจุดเด่นหรือไม่เช่นแผลเป็น

แต่จำได้ว่าใส่กำไรสีเขียวที่ข้อมือ
เจ้าหน้าที่ก็พูดกับคุณจิดารัฐบอกว่า
น่าจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยในการรับตัว
จากนั้นก็วางสายตัดสายไปเลย

ถามว่าคุณยายปลอดภัยดีแล้วนะ

แต่คุณจิดารัฐบอกว่าเอกใจเหลือเกิน
ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณยายแน่นอน
เพราะเจ้าหน้าที่โทรมา๓ครั้ง
ปรากฏว่าเธอก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลนครปฐม

ไปที่เตียงของคุณยาย

ไปพบคนไข้ใหม่เข้ามาอยู่บนเตียงของคุณยาย
จากนั้นคุณจิดารัฐก็ถูกเชิญเข้าไปในห้องประชุม
โดยพยาบาลได้บอกคุณจิดารัฐบอก
ใจเย็นเดี๋ยวคุยกันนะ

คุณยายตัวจริงของเธอถูกส่งตัวกลับมาที่โรงพยาบาล
ทำให้คุณจิดารัฐมาทราบอีกทีนะครับว่า
นี่คือการสลับตัวส่งคนไข้ไปผิดบ้าน

แต่โรงพยาบาลส่งตัวคุณยายของคุณจิดารัฐ

พอคุณยายกลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนครปฐม
ปรากฏว่าอาการสุดและเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
เพราะว่าเดินทางไปถึงที่อำเภอกำแพงแสนนู่น

ขั้นตอนที่รถคันนั้นเขามารับ
เขาก็ไม่ได้รับแบบดูแลคุณยาย
เพราะคุณยายอาการหนักอยู่แล้ว

โดยคุณจิดารัฐบอกด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว
ทางโรงพยาบาลนครปฐมแสดงความรับผิดชอบ

แต่เธอเองอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ด้านของโรงพยาบาลว่ายังไงคุณอยากรู้ไหม
นายแพทย์ปฐมวงอุบลรองผู้มนวยการ
ปฏิบัติราชการแทนผู้มนวยการโรงพยาบาลนครปฐม

ร่วมแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่ามีการสลับตัวคนไข้ส่งตัวไปให้ญาติจริง
เนื่องจากเป็นผู้ป่วยที่มีความรุนแรงคล้ายกัน

และในวันที่มีคนมารับผู้ป่วยกลับไปเนี่ย
ก็มีญาติถึงสามคนมาแจ้งเจ้าหน้าที่
โดยย่าบอกว่าเป็นลูกชายและลูกสาวจะมารับคุณแม่กลับบ้าน
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าคุณยายของคุณจิดารัฐเนี่ย

คือเหมือนกับว่าลูกคงไม่จำหน้าแม่ผิดหรอก
ก็คงจำได้ โดยเขาบอกว่า ลูกน่าจะจำแม่ตัวเองได้
ซึ่งโดยปกติแล้วต้องทวนซ้ำในการตรวจสอบ
ก่อนจะส่งผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ
ขณะที่แพทย์หญิงนุชนาโตเหมือน
ประจำตึกอายุรกรรมหญิงชั้น๒
ซึ่งเป็นแพทย์ประจำตึกในช่วงเวลาเกิดเหตุบอกว่า
ความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่มารับ
และนางละอคนไข้นอนพักอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน

เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้มีการทวนสอบ
ว่าเป็นคนไข้ที่ชื่อตรงกันกับญาติที่มารับหรือไม่
แต่ได้มีการสอบถามแล้วว่าเป็นอะไรกับคนไข้

แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทวนสอบเรื่องหลักฐานตัวตนว่าเป็นลูกจริง

ซึ่งในวันนี้นะครับสองพฤษภาคมจะมีการประชุมร่วมกัน

โดยจะยกกรณีนี้เป็นตัวอย่าง

ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยในอนาคต
ครับคือพอคุณยายของคุณจิดารัฐ

ได้รับการดูแลจากแพทย์จากพยาบาลจริง ๆ ก็กลับมาอีกครั้งก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ ทีนี้โรงพยาบาลเองก็ต้องดูเรื่องมาตรการความเข้มงวดในการรับคนไข้ออกจากโรงพยาบาลด้วย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ